ว่าแล้วคุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญค่ะ
ข่าวแรกนะคะ คนแรกเลยตามท่านนี้ไปเลยนะคะ หมอลำขวัญใจ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ว่างจากงานปุ๊บนะคะก็พาครอบครัวเนี่ยเข้าวัดทำบุญกันแบบว่าเพียบเลยค่ะ สวยนะเนี่ย
ไปดูวัดแรกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมน้องอุ๋งอิงเดินทางที่ไปวัดหนองคูที่ศรีสะเกษค่ะ
ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะเมื่อก่อนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยมาร้องเพลงที่สารวัฒน์
งานบุญงานกระถิ่นต่างพอมาถึงวันนี้นะคะวันที่มีชื่อเสียงแล้วนะคะ
ก็กลับมาหาหลวงปู่ค่ะนำอาหารมาถวายกับท่านนะคะพร้อมกับรับศิลป์รับพรค่ะ
ซึ่งระหว่างที่รอนั้นอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะเดินผ่านรถคันหนึ่งเป็นรถป้ายแดงค่ะ
แล้วน้องก็ทำท่าแบบนี้นะแบบชี้แบบเผลอ

แบบว่าดูสิดูสิแล้วก็หันมองกล้องแบบนี้คุณผู้ชม

ก็คือหนึ่งสองสองเก้าศรีสะเกด

แบบว่าเหมือนบอกแฟนบันเทิงไทยรัฐหรือเปล่านะคะ

รวมไปถึงพวกเราก็ลุกวาวเหมือนกันค่ะจากนั้นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็เดินทางไปต่อ
ที่วัดบ้านจานหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนนะคะ
คือต้องบอกว่าวัดนี้ค่ะเป็นวัดที่แบบศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วไปพร้อมคุณแม่ค่ะยกขันบูชามากราบและขอพรท่านบนศาลานะคะ
ซึ่งพอลงมานะคะก็จุดทูปไหว้ท่านขอพรอีกครั้งค่ะ
งานนี้นะคะแฟนที่มาทำบุญก็มาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีที่ได้ทำบุญกับครอบครัวค่ะ
น้องเขาปังจริงนะคะ ส่วนคนนี้นะคะต้องบอกว่ากลับมาปังดังอีกครั้ง
เพราะว่างวดที่แล้วอายมนต์สิทธิ์ของเรา พอน้ำสองเธอก็กวาดทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกๆค่ะ
ล่าสุดนะคะยังไม่ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ จัดเต็มตามภาพที่เห็น

รำพัดเปยเวยมาเลยเป็นตาสงสัยแถวว่าสีผมสีม่วงนั้นทำจริงหรือว่าแอปพลิเคชันคะเออนะคะ
เอาใจนักเสี่ยงโชคค่ะโดยงวดที่จะถึงนี้นะคะก็นำลอตเตอรี่มาให้ดูกันคุณผู้ชม
หลายใบด้วยกันค่ะก็มีเลขดังนี้ค่ะ สอง สี่ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แล้วก็หก หนึ่งนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาชื่นชมนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกสาธุสาธุ
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ เออโชคดีสุขเกษมเปรมปรี แต่แต่แต่แต่
ขอให้รวยขอให้รวย บ้านใครบวชหรืองานแต่งป่ะเนี่ย
เราจะรวยแล้วเราจะมีงานบุญที่ดีแบบนี้นะคะ
ขออนุญาต แนะนำโต เด้อเพราะว่ามัก เธออีหลีแนะนำ โตเด้ อเธอ อีหลี
ใช่แล้วล่ะค่ะเราร้องเพลงของน้องน้ำแข็งค่ะ
ต้องบอกว่าขออนุญาตยินดีกับน้องน้ำแข็งทิพวันค่ะ
ล่าสุดนะคะทำความฝันให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ความฝันที่ว่าก็คือการสร้างบ้านซื้อบ้านหลังใหม่นี่
ตามภาพหน้าจอเลยค่ะหลังจากที่แบบว่าทำงานแบบว่า
เขาเรียกว่าเป็นเงินจากน้ำพัดน้ำแรงเลยนะคะ
แค่ ยี่สิบสาม ปีมีบ้านของตัวเองแล้วค่ะ
ซึ่งน้องน้ำแข็งเนี่ยเธอโพสต์ภาพนี้ลงโซเชียลนะคะ
พร้อมกับข้อความที่เตือนใจตัวเองจากเด็กน้อย
สู้ชีวิตเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน
มาวันนี้เลยให้ของขวัญตัวเองเป็นบ้านหลังนี้แหละค่ะ

รู้ไหมคะว่าน้องต้องผ่านการทำงานมามากมายค่ะ
ทั้งเป็นสาวโรงงานมาก่อนเนี่ยโพสต์ภาพด้วยนะคะ
นอนห้องแคบ อยู่กันแบบว่าคนคนจนน่ะพูดตรงๆค่ะ ปูผ้านอนเนาะ
เป็นทั้งสาวโรงงานพนักงานร้านทองสาวรถแห่
จนมาทำเพลงแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ

แต่ดูนับหลังคาเขาอยู่ ห้าห้าห้าทับสองห้าแปด

๕๕๕๕๒๕๘จ้า